กันค่ะพาเชอรี่มาดูพี่เต้นันทชัยหรือว่าเต้ดัชชี่ยุคนู้นนะคะ
อายุ สามสิบแปด แต่โอ้โหเห็นไหมฮะซิกแพค ล่ำมาก
คุณผู้ชมค่ะใหญ่โตอลังการจนมีเก้งกวางไดเล็กมาอ๋อมมากมายกันเลย

เราเข้าวงการมานานแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไม่พัฒนาตัวเอง

ใช่ไม่ดูแลตัวเองไม่พัฒนาตัวเองก็อาจจะก็สู้เด็กเขาไม่ได้อะ
แล้วช่วงนี้ผมเน้นเรื่องของการวิ่ง วิ่งค่อนข้างเยอะฮะวิ่งค่อนข้างเยอะเพราะ
วิ่งปุ๊บมันก็เป็นการ cardio เอาไขมันออกไปก็ยิ่งชัดขึ้นมาเรื่อยๆ
อาจจะแบบ แบบ เผ็ดจังซีดแบบอะไรเป็นคำที่เขาที่เขาแบบพูดกันอะไรแค่นั้นเอง

ไม่ห่วงครับ แฟนเข้าใจดีครับ
พอสร้างหุ่นมาแล้วไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีถ่ายแฟชั่นให้ได้ให้ได้ชมกันให้ได้ดู
ต้องรอลุ้นถ่ายเซ็กซี่กันต่อไปเนาะ ใช่ค่ะ